เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ปีกของเครื่องบินสายการบิน
ลงจอดที่สนามบินนานาชาติชางฮีเรียบร้อยแล้ว จึงทำให้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ
เที่ยวบิน เอส คิว สามหกแปด มุ่งหน้าสู่เมืองมิลานของอิตาลีได้ถ่ายภาพเอาไว้นะคะ
ขณะที่เกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณปีกเครื่องบินโบอิ้ง เจ็ด เจ็ด เจ็ด สามร้อย อี อาร์ ด้านขวาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ผู้โดยสารคนหนึ่งเปิดเผยว่าได้กลิ่นเหม็นเหมือนน้ำมันอย่างรุนแรงขณะที่เครื่องบินกำลังบินอยู่บนน่านฟ้า
จนกัปตันประกาศว่ามีสัญญาณเตือนเกี่ยวกับน้ำมันและตัดสินใจบินกลับไปที่สนามบินชางฮีของสิงคโปร์
และนำเครื่องลงจอดได้อย่างปลอดภัย
ก่อนที่จะเกิดเพลิงไหม้ขึ้นหลังลงจอดแล้ว
ทำให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงประจำสนามบิน
สามารถเข้าควบคุมเพลิงไว้ได้ทันท่วงทีค่ะ
เครื่องบินลำนี้มีผู้โดยสารทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสอง คนนะคะ
รวมทั้งลูกเรืออีกสิบเก้าคน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ
โดยทางสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ได้ทำการเปลี่ยนเครื่อง
เพื่อให้ผู้โดยสารทั้งหมดเดินทางไปยังมิลานต่อไปค่ะ